ไปดูคู่นี้กันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับเวียกับเบลล่านะคะ
เห็นว่าวันก่อนไปสัมภาษณ์กับพี่สื่อใช่ไหมคะ
แล้วก็เบลล่าเนี่ยหลุดปากเรียกมาว่าแฟนจริงหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าที่แน่เนี่ยแฟนคลับได้ฟินกันเยอะเลยกับภาพความหวาน
เบลล่ารานีกับเวียสุกลวัฒน์นะคะนิตยสารแพรวเขาถ่ายกันมา
เหมือนจะเก๋เหมือนจะหวานอุ้ยหลายเหมือนเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเหมือนเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้นะคะ
ล่าบอกว่าเป็นภาพที่ถ่ายเอาไว้ก่อนจะเดินทางไปเที่ยวไอแลนด์
ทำแทนไม่ได้อีกนะจ๊ะไม่ได้มีเจตนาว่าจะไปย้ำความหวานอวดใครค่ะ
ส่วนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเบลล่าให้สัมภาษณ์และหลุดปากเรียกพี่เวียว่าแฟน
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้หลุดนะจ๊ะตอนนั้นเนี่ย
แต่เป็นการทวนคำถามพี่สื่อมวลชน
ซึ่งส่วนตัวไม่ได้ยึดติดหรอกว่าจะเรียกแฟนหรือว่าเรียกอะไรนะคะ

ไม่ได้อยากมาจำกัดว่าแบบจะต้องเป็นคำไหนอะไรอย่างนี้มายึดติดกับที่แค่คำคำเดียว
ไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้อยากจะใช้คำนั้นหรือไม่อยากเรียกอะไร

เรื่องของสถานะเบลว่าก็แล้วแต่คนจะตีความหรือคนจะมองหรือคนจะอยากจะเรียกอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ว่าถ้าคนอื่นอยากจะเรียกคำนี้กับแบบเออก็ได้ก็ไม่ได้ติดอะไรค่ะ
ต้องเรียกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแฟนกันนะจ๊ะ ค่ะ